อุดรธานีกันหน่อยนะคะลูกติดยาติดมานาน
พ่อแม่พยายามส่งบำบัดแล้วออกมาทีไรเสพใหม่ทุกทีนะคะ
พอเสพยาเสร็จก็คลุ้มคลั่งขู่ฆ่าพ่อแม่ไม่เว้นแต่ละวันเลยพี่อุ๋ย
ล่าสุดก็ขู่อีกบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ให้ตาย
พ่อแม่ไหวตัวทันค่ะอาศัยจังหวะที่เผลอหนีออกจากบ้าน
แล้วไปนอนบ้านญาติลูกกลับมาหาพ่อแม่ไม่เจอ
ไม่รู้จะฆ่าใครดี ไปฆ่าวัวค่ะ ครับ
ไปฆ่าวัวที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้จนตายคาคอกเลย
เนี่ย ตัวที่นอนอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยค่ะ มันไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยเลยนะ
ตัวไม่ใช่เล็กนะเนี่ย เอาจอบทุบหัวมันค่ะ
โอ้ยจะโหดเยี่ยมขนาดนี้ เนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่คือวัวพันธ์ไทยเพศเมียอายุสองปีชื่อเจ้ากะแหล่งนะคะ
คราวเคราะห์จริงอยู่ในคอกดีหนีไปไหนก็ไม่ได้
โดนทุบตายเฉยเลยอะค่ะ น่าสงสารอะ
สารจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลหนองสะปลาอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เจอจอบที่ใช้เป็นอาวุธสังหารด้วยก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
ก่อนหน้านี้สายตรวจสพนหานเขาได้รับแจ้งมาค่ะว่า
มีเหตุลูกเมาคลั่งอลวาดจะทำร้ายพ่อแม่ก็รีบลงพื้นที่มาที่เกิดเหตุเลย
เจอนายบุญทวีพื้นพรมอายุสี่สิบสองปีคนนี้
นี่เดินถอดเสื้อใส่กางเกงเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ย
ยังคลุ้มคลั่งอยู่เลยนะคะแต่ตำรวจเนี่ยเข้าไปเจรจา
แล้วก็ควบคุมตัวได้โดยไม่ได้ต้องใช้กำลังอะไร

เขาบอกเขาฆ่าวัวเพราะเขาจะฆ่าพ่อฆ่าแม่
พอพ่อแม่จะฆ่าเขาเขาเลยลงมือก่อน
เอาจอบทุบหัววัวแม่จะฆ่าเขาทำไม

นี่ไม่รู้คุยกับใครค่ะไม่สบตาใครเลย

นั่งพูดคนเดียวก้มหน้าปล่อยกูลงรถ

เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายทวีนะคะ
เจอกับนางปรานีวัยหกสิบสี่ปีแม่ค่ะ
แม่เล่าบอกโอ้แม่น่ะมีลูกสามคนเป็นผู้ชายหมดเลยนะ

ไอ้ที่โดนจับไปนั่นน่ะคนโตเลย
ลูกชายคนโตแล้วนี่เห็นรูเมื่อกี้ไหม

อารวาสเอาท่อนไม้ปลาใส่จนบ้านพังอะเพราะมันคุ้มคลั่ง อีกจุดแม่พาไปดูหลังบ้านค่ะ หนูเห็นเครื่องซักผ้าตรง
ไปหมดเลยแล้วเมื่อคืนสองทุ่มแม่นอนอยู่ในบ้านกับพ่อใช่ไหม

ตะโกนบอกจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ให้ตาย
แม่ว่าโอ้มันพังของขนาดนี้แม่จะอยู่ยังไง
แม่ก็รีบปลุกพ่อเลยพ่อพ่อเราหนีกันเถอะ

เที่ยวไปบอกคนอื่นว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้ว

แจ้งผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านให้แจ้งตำรวจ

แอบไปจูงจักรยานไฟฟ้าหนีไปด้วย
กลัวลูกจะทำพังอีกอะค่ะ

อีกะแหล่งก็คือเจ้าวัวนะคะกะแหล่งเอ้ย ตายซะแล้วมารับเคราะห์แทนพ่อกับแม่ เดี๋ยวไปเห็นงัวตัวนึงนอน บักจกบ่มัน เบี้ยวเลยไหมครับ
เบี้ยวดอกมันเอาทั้งกระงอนบักจกน่ะ มันบ่ได้เอาทั้งคม มันเบี้ยวบ่ได้ดอกบักจก ซ้ำตีง่วนบ่เบี้ยวดอก ง่วนมันขุนแน่นกับหักคนน่ะ คนไปมันก็สิเดหัว
ออกมา ก็สิตีเอารถตัว ตายแม่มาเห็นเฮียนเพ่แล้วแม่สิมาเข้าห้องน้ำแม่ไปนอนอยู่อื่น

พ่อนะคะนายถวินพื้นพรมวัยหกสิบหกปีบอกว่า

ดีใจมากที่ตำรวจจับตัวลูกชายได้

ลูกผมเนี่ยมันติดยามาตั้งแต่อายุสิบหกจนตอนที่มันโดนจับเนี่ยมันสี่สิบสองอะติดมากี่ปีอะ
ที่ผ่านมาเนี่ยส่งไปบำบัดยาสามครั้งสามหนไม่เป็นผลเลยออกมามันก็เสพใหม่
ขู่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตลอดเวลาจนไม่มีใครอยากจะจ้างไปทำงานแล้วไอ้เราก็อยากให้ทำงานสุจริตเนอะ
พอพาไปทำงานได้แป๊บเดียวเหนื่อยมั่งละไม่สู้งานบ้างล่ะแล้วพอถึงเวลาก็ให้พ่อให้แม่หาข้าวหาปลาให้กินอะ
พ่อแม่ก็หกสิบกว่ากันแล้วอะ พ่อพูดถึงขั้นว่าไงรู้ไหมคะ
ให้คนอื่นเกิดมายังดีกว่าให้ลูกพ่อคนนี้เกิดมา มันไม่รู้บุญคุณพ่อแม่
นี่ถ้าวัวไม่ตาย คงเป็นพ่อกับแม่นั่นแหละที่ตายอะ
สบายใจเติบ อยากให้ตำรวจเอายังไงบ้างกับ ให้เอาเรื่องเอาติดคุกไปโดนๆให้มันด่ามันจือ มันติดคุกโดนๆแน่ ก็แล้วแต่ตำรวจสิให้ใส่ให้ ตลอดชีวิตเลยไหมฮะ
ได้ก็เอาให้รุด ปล่อยมาบ่ได้มันมันเปลี่ยงให้ผู้อื่นเขาเกิดมาดีกว่ามัน
ให้คนอื่นเกิดมาก็ดี เกิดมาดีกว่าหมอนี่อีก นี่ถือว่าหมอนี่บ่ดีแล้วบ่จักบาปจักบุญคุณจักโทษ บ่จักพ่อจักแม่อะพ่อกับ
แม่เนี่ยถ้าพ่อแม่มันร้อยนี้ก่อน แล้วทำไมเขาถึงต้องฆ่าครับ มันได้เนี่ยมันเศร้าพี่มันเขามาขางัว
หันว่าว่าตายหันว่าว่าตายพ่อแม่ก็ตาย
คุณผู้ชมทุกคนคอมเมนต์มาในทิศทางเดียวกันเลยบอกว่าโอ้โห
นี่คิดว่าวัวเป็นพ่อแม่นี่ต้องหลอนเบอร์ไหนอะ
อะชาวบ้านบอกนะคะเมื่อคืนนี้นายทวีอะ
เที่ยวไปพูดให้ชาวบ้านฟังว่าเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ตายหมดแล้ว

เพราะนายทวีคนนี้หลอนยาแล้วก็พูดมั่วพูดซั่วแบบนี้เป็นประจำ
แถมตอนเช้าตำรวจจับตัวขึ้นรถนายทวีพูดออกมาว่าไงรู้ไหมพี่อุ๋ย

การฆ่าพ่อกับแม่เนี่ยมันเป็นแฟชั่น
ส่วนเจ้ากระแหล่งนะคะวัวเคราะห์ร้ายที่ต้องมารับ

ชาวบ้านก็ช่วยลงขันคนละหนึ่งพันบาท
เขาบอกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ให้มันตายอย่างสมเกียจอะอืม
นึกออกไหมก็ให้มันได้เกิดประโยชน์ไม่ได้ตายไปเปล่า
ล่าๆอะนะคะและอีกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นโรคระบาดหรือว่าโรคร้ายอะไรอะค่ะ
ครับ ส่วนความคืบหน้าคดีนะคะตำรวจสพนหานเนี่ย
คุมตัวนายทวีไว้อยู่แล้วก็เตรียมดำเนินคดี
ข้อหาทำลายทรัพย์สินหลังจากที่แม่ไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ
แสดงว่ามันหาง่ายมากอะยาบ้าเสพได้ทุกวันเลยอะ